กรณีของชายเก็บของเก่าคนหนึ่งที่ถือกะลอนน้ำมันบุกเข้าไปในธนาคารแห่งหนึ่ง
เอาน้ำมันราดเตรียมจะจุดไฟเผา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้ทันก่อนนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
พบว่าชายที่ก่อเหตุไม่ได้ทำไปเพราะว่ายากจนขัดสนเงินทอง
แต่ทำไปเพราะเมาสุรานะครับ
ล่าสุดญาติไม่ประกันตัวนะครับ
บอกว่าต้องการให้เข็ดหลาบไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ความในใจของนายสมพรจิตจำนงผู้เป็นพ่อที่ต้องการฝากไปถึงลูก
เขาบอกว่าให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน

ก่อนที่จะถูกตำรวจสพเมืองชนบุรี
ดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์
หลังก่อเหตุบุกปล้นธนาคารกรุงเทพสาขาเนินเต็ง
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
ขณะที่ธนาคารใกล้ปิดให้บริการ
นายสมพรผู้ต้องหาได้ขับรถซาเล้งเก็บของเก่า
มาจอดที่บริเวณด้านหน้าธนาคาร
ก่อนจะแยกเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์

จากนั้นได้พูดขอเงินกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร

ตัดสินใจเทน้ำมันราด
ก่อนจะกระโดดข้ามเคาน์เตอร์มาคว้าเงินหนึ่งปึก
สุดท้ายหนีไม่พ้นถูกรอปภและพนักงานขับรถ

ซึ่งนายสมพรอ้างว่าต้องการเงินไปเลี้ยงดูครอบครัว
แค่เนี่ยก้อนนะครับ แล้วรู้ไหมก้อนนั้นมันเท่าไหร่ มารู้ทีหลัง พนักงานเขาบอกแสนแสนสอง อยากเอาเงินไปทำอะไรอะคะเพราะว่า เอาใช้จ่ายในครอบครัว ก็ไว้ให้ลูกเมียใช้ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายสมพร
ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
สภาพความเป็นอยู่เรียกว่าไม่ได้มีฐานะยากจน
ขัดสนเรื่องเงินตามที่เขากล่าวอ้าง
นายสมพรใช้ชีวิตร่วมกับภรรยาสองคน

โดยภรรยาทั้งสองของเขาก็ร่วมกันทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ด้วยการยึดอาชีพขายข้าวแกงริมทาง
มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัว
และมีเงินเหลือเก็บไม่เคยเดือดร้อนตามที่สามีอ้าง
ทั้งนี้ตั้งใจว่าจะไม่ไปประกันตัวสามี
เพราะต้องการให้สำนึกและเลิกสุรา
ประเด็นนี้ไม่ได้เป็นภาระของเขานะ
คือว่าเราต่างคนต่างช่วยกันทำช่วยเหลือพยุงครอบครัว
เขาไม่ได้มามีภาระอะไรที่มันต้องมาใช้จ่ายอะไรในครอบครัว
คือว่ามันเป็นแบบว่าเขาอยู่แบบสบายอะ
คนแถวนี้หนองลีทั้งตำบลหนองลีเนี่ย
เขายังอิจฉาเลยว่าเขามีเมียสองคนแล้วทำไมเขาถึงได้ดีอะไรขนาดนี้
ก็มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็อยากให้เขารู้ตัวเองว่าครอบครัวก็ยังรักเขาอยู่
แต่ขอขออย่างเดียวคือว่าให้เขากลับตัวกลับใจแล้วให้แบบว่าไงอะ
คิดถึงแต่คนในครอบครัวก็พอว่าครอบครัวของเราก็ยังโอเคเหมือนเดิม
ขณะที่ญาติและเพื่อนบ้านของนายสมพรต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
เพราะที่ผ่านมานายสมพรเป็นคนดีไม่เคยมีประวัติลักขโมย
แม้จะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยแต่ก็มีอยู่มีกินไม่เคยขาด
อีกทั้งมีภรรยาสองคนที่ช่วยกันทำมาหากิน และลูกๆก็ตั้งใจเรียนทุกคน
คุณปล่อยให้เขาเข้าไปได้ยังไงมันต้องด่ายาม
สูงทั้งชันและสภาพอย่างมันอะ
เอาซาเล้งขึ้นไป ไปป้นธนาคารเนี่ยแล้วขี่ซาเล้งกลับเนี่ยนะ มันไม่ใช่ไง
ภายหลังจากถูกจับกลุ่มนายสมพรได้เปิดใจถึงสาเหตุที่ตัดสินใจบุกปล้นธนาคาร
เพราะอยากหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ซึ่งไม่ได้วางแผนมาล่วงหน้าและไม่มีอาวุธใด
มีเพียงน้ำมันที่ซื้อมาเติมรถซาเล้งเท่านั้น
หวังเพียงแค่ต้องการถือไปขู่เจ้าหน้าที่
ซึ่งหลังถูกจับกลุ่มก็รู้สึกเสียใจและเป็นห่วงลูก

แต่คงเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีเงิน
แม้พฤติกรรมของนายสมพรจะก่อเหตุจากอารมณ์ชั่ววูบ

แต่ตำรวจก็เตรียมแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาชิงทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน